คุณผู้ชมครับเราเคยให้คุณผู้ชมได้ชมคลิปภาพของผู้หญิงคนหนึ่งที่สวมชุดสีแดง
แล้วก็ทำพิธีเหมือนกับเข้าทรงนะฮะ
โดยบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยเป็นร่างทรงของหลวงปู่ไต้ฮงกงนะฮะ
ก็เป็นที่เคารพนับถือของบรรดาคนไทยเชื้อสายจีน
หรือว่าเจ้าหน้าที่มูลนิธินะสำหรับหลวงปู่ไต้หงกงนะครับ
แต่พอมีคนที่มาเข้าทรงบอกว่าเป็นร่างทรงของหลวงปู่ไต้ฮงกงเนี่ย
ก็มีคนที่เขาไม่พอใจ นะคลิปภาพที่ท่านเคยได้ชมกันไปเนี่ยนะครับ ใช่
หลังจากมีการเผยแพร่ทางเฟซบุ๊กก็คือภาพนี้
เหมือนทำพิธีบวงสงบวงสวงอะไรต่างนานาของเขาอะ
ตัวแทนและสมาชิกกลุ่มคนรักหลวงปู่ไต้ฮงกง
วันนี้ก็เลยพากันเดินทางไปนะครับ
รวมตัวกันที่หน้าสำนักปฏิบัติธรรมหลวงปู่เสือ
ย่านเอกชัยบางบอนอยู่ในซอยเอกชัยแปดสิบหก
ไปเรียกร้องให้ผู้หญิงคนนี้หยุดการเป็นร่างทรง หลวงปู่ไต้ฮงกงนะครับ
ก็มีการพูดคุยเจรจากับกลุ่มลูกศิษย์ของร่างทรงนั่นแหละนะครับ

ก็ไม่ได้มีเหตุการณ์ทะเลาะวิวาสรุนแรงกระทบกระทั่งอะไรนะครับ
เจรจากันไปได้สักครู่นึง
ก็มีลูกชายกับสามีของผู้หญิงที่เป็นร่างทรง
มาร่วมพูดคุยเจรจาด้วยนะครับ
ลูกชายของร่างทรงคนนี้ก็เชื้อเชิญให้ตัวแทนของกลุ่มคนรักหลวงปู่ไต้ฮงกง
เข้าไปคุยกันในสำนักปฏิบัติธรรมปู่เสือ
การเจรจาผ่านไปด้วยความเรียบร้อยนะครับ
ลูกชายของร่างทรงบอกว่าก็ยืนยันว่ากลุ่มคนรักหลวงปู่ไต้ฮงกงเนี่ย
เขาก็ไม่ได้มาประท้วงหรือว่าต่อต้านอะไรนะ
เขาก็ไม่ได้ว่าจะไม่ให้เข้าทรงไม่ให้ประทับทรงหลวงปู่ใต้ฮงกง
แต่ขอว่าอย่าเอาไปเผยแพร่ผ่านทางสื่อสังคมออนไลน์ก็แล้วกัน
แบบทำพิธีแล้วก็เอาคลิปไปลงโซเชียลอะไรแบบนี้
ทางด้านแอดมินชมรมคนรักหลวงปู่ไต้ฮงกง
นางพัชราพรนวกิติเวศ
บอกว่าตัวแทนของชมรมคนรักหลวงปู่ไต้ฮงกงมาร้องขอร่างทรงคนนี้ให้หยุดทรงหลวงปู่ไต้ฮงกง
เนื่องจากรับไม่ได้กับกิริยาท่าทางต่างที่แสดงออกไป
มองว่าเป็นการกระทำที่ดูถูกเหยียดหยามหลวงปู่ใต้ฮงกงเป็นอย่างมาก
อีกทั้งหลวงปู่ใต้ฮงกงไม่เคยมีการทรงเจ้าที่ไหนไม่เคยเข้าทรงที่ไหน
แต่ทีนี้กลับมาแอบอ้างทุกคนก็เลยไม่สบายใจ
แล้วก็ร้องขอไปแล้วนะครับก็ถือว่าพอใจระดับหนึ่ง
ลูกชายของร่างทรงยืนยันว่าจะไม่ประทับร่างทรงหลวงปู่ไต้ฮงกงอีก
แล้วก็จะไม่เผยแพร่ในโซเชียลอีก
หลังจากนี้หากพบว่าไม่ทำตามก็คงต้องมาพูดคุยมาร้องขอกันอีกครั้ง
แต่นี่ลูกชายเขาบอกว่าไม่ได้ขอให้ไม่เข้าทรงนะ
ขอแค่ไม่ให้เผยแพร่ในโลกโซเชียล

เนี่ยลูกชายเขาก็ยืนยันนะคะว่าจริงๆแล้วทางครอบครัวก็เคารพศรัทธาในตัวหลวงปู่ไต้ฮงกงเช่นเดียวกันนะคะ
ที่ท่านมาประทับร่างก็เหมือนกับท่านมาให้พร
แต่กลุ่มชมรมคนรักหลวงปู่ใต้ฮงกงก็ขอร้อง
คืออย่างที่บอกล่ะค่ะคือทางลูกชายของร่างทรงเขาอ้างว่า
ขอร้องแค่ว่าไม่อยากให้เผยแพร่ผ่านทางโซเชียลเท่านั้น
คือไม่ได้บอกว่าห้ามนะห้ามทรงอะไรห้ามร่างทรงอะไรแบบนี้ค่ะ
ก็หลังจากนี้เขาบอกว่าจะระมัดระวังในเรื่องของการลงคลิปวิดีโอผ่านทางสื่อโซเชียลนะคะ
จากกระแสเรื่องของร่างทรงอะค่ะคุณผู้ชมตอนนี้เนี่ย
พลตำรวจโทษธิติราชหนองหานพิทักษ์ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง

ให้ตำรวจกองปราบรามร่วมกับตำรวจปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือปอท.
สืบสวนกวาดจับบรรดาร่างทรงที่หลอกลวงต้มตุ๋นโฆษณาผ่านโซเชียลมีเดีย
ตำรวจเชื่อว่าส่วนใหญ่น่าจะมีพฤติกรรมที่หลอกลวงจนชาวบ้านตกเป็นเหยื่อแล้วก็เสียเงินเสียทอง
แล้วก็มีพฤติกรรมในลักษณะอ้างเบื้องสูงด้วย
สำหรับพฤติกรรมที่แอบอ้างเบื้องสูงเนี่ย
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่จะค่อยเป็นค่อยไปก่อน
ปรับทัศนคติก่อนให้หยุดพฤติกรรมเหล่านี้
แต่ถ้าเข้าข่ายหลอกลวงก็จะมีการดำเนินคดี
สำหรับถ้าเกิดใครเสียหายไปแจ้งความดำเนินคดี

ก็จะต้องมีการดำเนินคดีต่อไปนะคะ

ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางบอกว่า

บางคนก็ไปแอบอ้างเบื้องสูงตรงนี้ก็ต้องถูกดำเนินการนะครับ
ต้มตุ๋นหลอกลวงชาวบ้านอันนี้ก็ต้องถูกดำเนินคดีนะฮะ
กรณีที่มีผู้เสียหายมาแจ้งความเนี่ยต้องดำเนินคดีแน่นอน
กรณีไหนยังไม่มีใครแจ้งความเดี๋ยวไปเตือนก่อนนะครับ
แต่ตลอดสองสัปดาห์ที่ผ่านมาตำรวจกองปราบได้ทำงานไปแล้วนะครับ
เปิดปฏิบัติการกวาดล้างคนทรงเจ้าทำแบบเงียบหลายท่านอาจยังไม่ทราบ
ท่านผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางบอกว่า
ไปรวบร่างทรงมาได้หลายคนนะคุณเขียนมาสอน
บางคนก็เอามาโกนหนวดเอามาตัดผม

จะได้เป็นชาวบ้านธรรมดาเสียทีสามคนแล้วท่านบอกอันนี้สามคนแล้ว
อีกจำนวนหนึ่งก็ยอมเองยอมถอดร่างกลายเป็นสภาพคนธรรมดาไปแล้ว
ตำรวจก็ยังบุกไปถึงกุฏิเจ้าสำนักด้วยก็มีนะครับ
แต่ว่าทั้งหมดนี้ยังไม่ได้ดำเนินคดี
เพราะถือว่าชาวบ้านเขายังไม่ได้มาแจ้งความเสียหาย
แต่ไปเจอเจ้าหน้าที่ไปเจอแล้วโอ้โหอันนี้ไม่ใช่แล้วอ่า
ก็เลยไปจัดการแล้วสยบพลังลึกลับไปก่อนแล้ว ดีค่ะ